รายการทีวีหลายรายการก็เชิญมาคุยในรายการเนี่ย
มีรายการทีวีช่องหนึ่งเขาเชิญเนี่ย
บีฟักโกสแอดมินเพจสมาคมต่อต้านสิ่งงมงาย
เชิญหลวงปู่มหาหมุณีอริยดาบท
เชิญเปี๊ยกนครนายกประธานชมรมพระเครื่องเขาไปคุยกันในรายการ

พอจบรายการนี้ปุ๊บอ้าวมีคลิปนี้หลุดออกมาเป็นคลิปวิดีโอ
เป็นภาพของหลวงปู่มหาหมุณีอริยดาบทที่ไปออกรายการนะคะ
พูดแบบระบายความในใจ ร้องไห้แล้วก็ถือมีดด้วย
จะเอามีดมาปาดคอตัวเองเหมือนกับน้อยใจ
ที่ตัวเองโดนตำหนิโดนต่อว่าโดนวิจารณ์จนต้องเนี่ย
มีผู้หญิงมาห้ามคาดว่าเนี่ยต้องมีคนมาห้าม
เนี่ยเดี๋ยวไปดูคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว เล่าราย ละเอียดให้ฟัง เพิ่มค่ะ เนี่ยครับ สีแรก กับผม เราก็จะรับมัน
นี่ไงพอหลังจากไปออกรายการ

วิจารณ์เยอะเนี่ยคลิปนี้มาเลยบ่นเหมือนแบบ
น้อยใจอะจนเขาเรียกตัวเองว่าแม่นะคะ

คลิปนี้เป็นภาพของหลวงปู่มหาหมุณีอริยดาบท
อ้างตัวว่าเป็นรือสีผู้ทรงศีล
ถือมีดอยู่เลยแล้วก็ปาดคอตัวเอง

เป็นรอยยาวแล้วเหมือนกับมีเลือดไหลด้วย
แล้วก็เล่าแบบทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้มีแต่คนโยนสิ่งไม่ดี

แล้วก็มีผู้หญิงที่คาดว่าเป็นคุณแม่นะคะ
ห้ามเอาไว้แล้วคลิปก็ตัดไป

ไปร่วมงานเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาที่ตรังเนี่ย
คุณกิติศักดิ์ก็ไปสัมภาษณ์หลวงปู่มา

หลวงปู่มหาหมุณีอริยดาบท

เขาก็ให้สัมภาษณ์เคี้ยวหมกเคี้ยวหมาก
ยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงอะไรอย่างนี้

แล้วกระแสแบบกระแสต่อว่าเยอะมาก

เดี๋ยวจะทนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไหว